แต่ช่วงแรกนี้เราเริ่มต้นกันที่งานที่จะจัดขึ้น
เพื่อสะดุดีในหลวงรัชกาลที่เก้ากันก่อนนะคะ
โดยกระทรวงวัฒนธรรมค่ะได้เปิดเผยว่าองค์การยูเนสโก้นะคะ
เตรียมจัดนิทัศกาลและจัดงานสะดุดีในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ซึ่งนิทัศกาลนี้ก็คือทรงสถิตในดวงใจไทยนิรันดิ์
ณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้นะคะ
นายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า
ขณะนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดทำจดหมายเหตุฉบับวิดิทัศน์
สถิตในดวงใจไทยนิรันดิ์จำนวน ยี่สิบสอง ตอนค่ะ
โดยได้จัดทำตอนที่หนึ่งถึงสิบแปดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โดยวีดิทัศน์นี้จะเป็นหนึ่งในจดหมายเหตุ
งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เป็นสารคดีบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์การเสด็จสวรรคต
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพัน
จนสิ้นสุดพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพค่ะ
นอกจากนี้ยังได้จัดทำหนังสือประมวลภาพเหตุการณ์
งานพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

แบ่งเป็นเล่มที่หนึ่งภาพเหตุการณ์กรุงเทพมหานคร
ที่สองภาพเหตุการณ์ในส่วนภูมิภาคเจ็ดสิบหกจังหวัด
และเล่มที่สามภาพเหตุการณ์นานาอารยประเทศค่ะ
ขณะเดียวกันก็ได้ทยอยนำมาจัดทำในรูปแบบ

ลงในเว็บไซต์ของกระทรวงวัฒนธรรม
เพื่อให้ประชาชนได้ดาวน์โหลดผ่านทาง
ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปนะคะ
และนอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมยังได้ประสานกับกระทรวงการต่างประเทศ
จัดทำเป็นฉบับภาษาอังกฤษ
เพื่อเผยแพร่ให้ชาวต่างชาติและคนไทยในต่างประเทศทั่วโลกได้รับชมด้วย
เบื้องต้นจะมีการเผยแพร่จดหมายเหตุฉบับวิดิทัศน์
สถิตในดวงใจไทยนิรันดิ์
และภาพจากหนังสือประมวลภาพเหตุการณ์งานพระบรมศพดังกล่าว
ผ่านนิทัศกาลที่จัดแสดงในการประชุม
กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส
วันที่ ยี่สิบหก กันยายนในช่วงเช้าค่ะ
ขณะที่ช่วงบ่ายก็จะนำเสนอพระราชกรณีกิจของพระองค์
โดยจะมีทูตถาวรและผู้แทนจากประเทศต่าง
เข้าร่วมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะ